ก็คือเป็นวันแรกของการเริ่มต้นต่อพรกฉุกเฉิน ใช่ครับ

แล้วก็พูดถึงเมื่อกี้อย่างที่คุณสืบสกุลบอก
เพราะว่านอกเหนือจากการที่สบคได้มีการแถลงชี้แจงแล้ว
ตอนนี้คำสั่งของแต่ละจังหวัด
ก็ยังคงครอบคลุมเรื่องของพรบโรคติดต่อ
หรือว่าพระราชบัญญัติโรคติดต่ออยู่นะครับ
ดังนั้นแต่ละจังหวัดเขาอาจจะมีคำสั่งซ้อนออกมาก็ได้

ก็มีการแถลงชี้แจงถึงสิ่งที่ยังทำได้

สถานที่ไหนที่ยังคงปิดสถานที่อยู่มันก็มีกลุ่มที่ปิดอยู่นะฮะ
อย่างเช่นผับบาคาราโอเกะสถานบันเทิงสวนสนุกสวนน้ำอะไรเนี่ยนะฮะ
แต่ประเภทที่สองก็คือผ่อนคลาย
แต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขเขามาตรการของราชการด้วยนะฮะ
ต้องค่ะเพราะว่าหลักที่โฆษกสบคออกมาชี้แจง
คือพอเราชี้แจงเราได้รับทราบไปเนี่ยช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาใช่ไหม
กรอบใหญ่คือต้องยึดตามสบค.
แต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยของแต่ละจังหวัดนี่เขาก็จะมีรายละเอียดคือ
จะเข้มกว่าสบคได้แต่ จะหย่อนกว่าหรือจะอ่อนกว่าไม่ได้นะคะใช่ครับ
ดังนั้นดูข้อปฏิบัติของกรุงเทพมหานครกันหน่อยนะครับ

ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโคศกกรุงเทพนคร
ก็ออกมาแถลงผลการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพนคร
เพื่อเป็นการรับมือการคลายล็อกในระยะที่๓
ที่เริ่มต้นวันนี้นะครับหนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อย
มีกิจการกิจกรรมประเภทใดบ้าง
การปรับมือการโรคติดต่อไปมีกิจกรรมคณะกรรมที่๒๕๖๓

สถานเสริมความงามร้านเจาะร้านศักดิ์

แต่ก็ต้องมีข้อกำหนดเรื่องของเวลานะครับ

ผู้ใช้บริการต้องใช้บริการไม่เกินสองชั่วโมงนะครับ

สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย
แต่ส่วนนี้กรุงเทพมหานครเพิ่มข้อบังคับ
ผู้ให้บริการหรือหมอต้องใส่เฟสชิลสวมเข้าไปด้วย

ส่วนการบริการบริเวณปากในการทำหน้า
จะต้องให้ผู้ให้บริการประยุกต์
หาวิธีป้องกันเรื่องของลมหายใจ
ทีนี้ประยุกต์กันยังไงก็ว่าแต่ตามที่ทางคลินิกจะจัดการ

จะโบท็อกได้ไหมเนี่ยสิวขึ้นแล้วที่ผ่านมา
อยากฉีดสิวได้ไหมอันนี้ก็บอกทำได้แล้วนะคะ
แต่ถ้าเปิดหน้ากากอนามัยออกมา
ท่านก็ต้องมีวิธีการในการที่จะ ป้องกันเช่นอะไรดี ป้องกัน
คุณบางคลินิกนะเขาทำหน้ากากอนามัยพิเศษเลย
ปกติหน้ากากอนามัยคือมันจะคาดปิดจมูก

คือตรงนี้มันเป็นหน้ากากอนามัยเล็กลง

ย่อขนาดลงมาหน่อย แต่ปิดแค่ตรงนั้น เออย่อขนาดลงเออ
ฟังเสียงของทางโฆษกกรทมเขาชี้แจง
ต่างในพื้นที่กรุงเทพมหานครหน่อยนะครับ ค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นฉีดโบท็อกซ์การกดสิวจะทำยังไง
ทีนี้หน้ากากอนามัยเราพยายามจะขอให้ใส่ให้ได้มากที่สุด
แต่ในช่วงเวลาที่จะทำบริเวณนะฮะบริเวณหน้ากากอนามัย

หาวิธีในการที่จะป้องกันไม่ให้มีการ หายใจ
โดยไม่มีอะไรกรองเลยหรือปากหายใจทั้งปาก

ตัวนี้ทางผู้ประกอบการเราได้มีการพูดคุยแล้ว

ไปพูดคุยกับทางคลินิกแล้วเขาทำได้นะ
อย่างผ้าที่คุณบอกนะหน้ากากอนามัยแบบย่อ

แต่ก็ต้องใช้เป็นส่วนบุคคลไปเลยนะ
ถูกต้อง เออของใครของมันอันนี้มันก็อาจจะมี cost ให้ลูกค้าไปเลย
หรือว่ามีต้นทุนเรื่องหน้ากากอนามัยสำหรับลูกค้าแบบนี้เยอะหน่อย

ฟิตเนสเนี่ยนะคะอนุญาตให้เปิดได้

อย่างเธอรู้กัน

หมายความวินัจ

ก็เปิดประชาชนให้ปูเสือนั่งพักผ่อนกันได้แต่ต้องเว้นระยะห่างทางสังคม

ปูเสือแล้วก็สั่งส้มตำมาทานล้อมวงกันหน้าเนี่ยใกล้กันเนี่ยได้ไหมอย่า

ไกลหน่อย อาจจะมีช้อนกลางแบบยาวไหม
ช้อนกลางแบบยาวเหรอหรือสั่งส้มตำครกใครครกมันถุงใครถุงมันเลยอันนี้จะปลอดภัยที่สุดนะคะ